ที่โด่งยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดชลบุรีก็ว่าได้ครับ
มอเตอร์ไซค์พร้อมแล้วเฮ้ยกุญแจผมอยู่ไหนเนี่ย โอ้กุญแจ นี่หรือเปล่าครับ รถผมครับ
ลุงครับ คือวันนี้ผมขอมาสมัครรับบทเป็นจันเจ้าได้ไหมครับ
บังเอิญผมเป็นคนขับรถครับ
เป็นไงบ้างครับ องครักษ์จันทร์ พบกับรายการชัยนาทาว